คือถ้าฟังจากท่วงทำนองจะเป็นคุณพิธาเอง

นั่นหมายความว่าทางก้าวไกลเองก็ไม่ถอยไม่ลดเพดานเรื่องนี้ ถอย ไม่ได้ มันลดไม่ได้
ไม่ได้ ใช่ไหมฮะเพราะเราอย่าลืมว่าช่วงหาเสียงเนี่ยนโยบาย
เรื่องนี้เอาเราว่ากันตามตรงนะ สามร้อยนโยบายเนี่ย ครับ
นะครับผมมั่นใจว่านโยบายเรื่องนี้นะครับมีมีผู้คน
จำนวนนึงแหละนะครับที่เลือกพรรคก้าวไกลเพราะว่านโยบาย
นี้ใช่ไหมครับด้วยเหตุนี้เนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่พรรค
ก้าวไกลก็ต้องยืนยันตามข้อเสนอตัวเองใช่ไหมฮะเพราะว่า
ในช่วงที่หาเสียงเนี่ย ก็ใช้เรื่องนี้นะครับรวมถึงใน
เวทีดีเบตถ้าคุณอุ๋ยจำได้เนี่ย ทุกเวทีนะครับจะต้องมี ครับ
การพูดถึงนโยบายนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นเหตุ
นะครับแต่ผมอยากจะให้ดูนะครับว่า ผมขอย้ำนะครับว่าใน
ท่ามกลางนะครับวงล้อมที่เราดูว่าแน่นเนี่ยนะครับถ้า
เราดูลีลานะครับการตอบนะครับการชี้แจงการอภิปรายเนี่ย
ไม่เฉพาะ คุณพิธานะครับ วันนี้เราอาจจะได้เห็นลักษณะว่าครับ
ไม่ว่าใครก็ตามนะครับของพรรคก้าวไกลเนี่ยเวลาพูดชี้
แจงเนี่ยนะครับเขาจะมี pattern เหมือนกันมีความเข้าใจมีการปัก ยังไงฮะ
ธงความคิดที่เหมือนกันเราจะเห็น ว่า คุณผลิตพูดเนี่ย อ่า
นะครับก็คือการชี้แจงเรื่อง นโยบายการแก้ไขมาตรา
หนึ่งสอง นะครับ ใครก็ตามในพรรคก้าวไกล ผมเชื่อว่าไม่ใช่
คุณผลิตนะครับเป็นคนอื่นก็จะพูดแบบนี้อันนี้คือ
สิ่งที่พรรคก้าวไกลนะครับกำลังที่จะสื่อสารนะครับไปกับ
คนดูทางบ้านนะครับแล้วก็ผู้คนที่ติดตามสนใจใคร่ดู
ในเรื่องนี้อีกหลายหลายอย่างนะครับว่าพักเก้าไกลเนี่ย
มีเหตุผลอย่างไรเพื่อที่จะเอานะครับ สิ่งที่ อธิบายกับ
ทางบ้านเนี่ยนะครับให้ความรู้สึกเนี้ยเหมือนกับไปหัก
ล้างเหตุผล ใช่ไหมครับของฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะครับที่
อยู่ในสภาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็นเทคนิค
วิธีนะครับถ้าใครถามว่าเออแล้วพรรคก้าวไกลจะออกจาก
สถานการณ์นี้ได้อย่างไร นะครับหลายคนไปจ้องมองแต่

แต่วันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะได้เห็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย
แต่สนใจกับการสื่อสารระหว่างคน
เพื่อที่จะเอามานะครับเอามา
เป็นข้อกดดันให้กับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลนะครับ
อาจารย์โอลานทำไมถึงบอกว่าพรรคก้าวไกลลดเพดานเรื่องนี้ไม่ได้

คือที่ที่ลดไม่ได้คือหนึ่งอันดับแรกก็คือเป็นเรื่อง
นโยบายที่เขาหาเสียงเอาไว้
แล้วก็นโยบายของเขาเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ทำชนะใจมวลชนเยอะ
เนื่องจากนะฮะนโยบายพรรคอื่นก็น่าจะเน้นเรื่องของลดแลกแจกแถม
แต่เขาพยายามเสนอนโยบายที่เรียกว่าการปฏิรูปเชิง โครงสร้าง ใช่
ซึ่งอันนี้แล้วเขาก็ได้คะแนนอย่างท่วมท้น
แล้วพอได้คะแนนท่วมท้นเนี่ยนโยบายหลักของเขาเนี่ย
ปฏิรูปกองทัพ นะครับแก้หนึ่งหนึ่งสอง นะครับทุนผูกขาด นะครับ
หรือว่าแรงค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นนโยบายยืนที่เขาถอยไม่ได้เลย
พอถอยไม่ได้เลยนี่คือปัญหาของก้าวไกลณเวลานี้
ก็คือมันทำให้เกิดการต่อรองยากมาก อ่า
คือไม่รู้จะถอยไปทางไหนถอยไม่ได้นะครับ
คือทุกคนบอกตรงกันเลยนะว่าถ้าถอยหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทย
วันนี้คุณชาดาก็บอก คุณชาดา โหวตเลย พร้อมจะเป็นฝ่าย
คุณประกาศเมื่อไหร่ผมผมจะยกมือให้เลย
มันถอยไม่ได้ในเชิง คือมันเป็นสัญญาประชาคมที่ถอยปั๊บ เออ
เพื่อก้าวไกลโอ้โหรอบหน้าเนี่ยจะมีราคาต้องจ่ายที่สูงมาก
ถูก เพราะนี่คือหลักใจใจความนะครับ

คือถ้าเรามองในเชิงหลักการนะครับ
ก้าวไกลกำลังทำในสิ่งที่สังคมไทยนะครับไม่กล้าพูดได้พูดกันในสภา
แล้วการพูดกันก็พูดกันด้วยเหตุและผล
ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ามันเรื่องที่สำคัญมาก
ว่าเราจะอยู่กันยังไงในสังคมประชาธิปไตย
ที่ทำให้ดุลต่างๆในสังคมเนี่ยอยู่ได้
ด้วยไม่ต้องเกิดความกังวลใจและเกิดความหวาดกลัวต่อกัน
ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เป็นหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองไทย
ไม่ว่าผลจะออกเป็นทางไหนนะมันทำให้เรื่องนี้มันถูกพูดคุยในสภาแล้วนะครับ